ไม่รู้ว่าเลิกกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ

แต่ว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มเขาบอกว่าดีใจมาก
เพราะอะไรรู้ไหมเชียร์นี่เลยค่ะ
ทีมบอสแล้วก็อรุณาจากเมียสองพันสิบแปดนะคะ
บอกว่าให้คัมแบ็คกันมากับข่าวคู่จิ้นกันอีกครั้งนะคะ
ฟินมากยุไอ้ฟิล์มนะจีบบีบอกว่าถ้าเลิกกันจริงเนี่ย
ฟิล์มจีบบีไปเลยจ้าแต่เรื่องจริงจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปถามหนุ่มฟิล์มซิว่าจริงหรือเปล่าที่ฟิล์มเนี่ยมีคำตอบแบบว่า
อ่อย เอฟ ซี ด้วยเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีหวังนะจ๊ะเอาไปฟังหน่อยค่ะ
ก็ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ ก็ปล่อยให้อนาคตมันเป็นไปครับ
คนก็จิ้นเนี่ยค่ะตอบแบบนี้
ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตจริงวันนี้วันนี้มันยังไม่ใช่
วันนี้เรายังไม่มีโอกาสได้คุยกันหรือศึกษากันก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
วันนี้ไม่ได้เจอครับไม่รู้หายไปไหน

เอ้าก็คนดูก็คงอยากให้อยากเห็นบอสกับเอานายอะไรแบบนี้อยากเห็นบ้าง

ก็ บอกไม่ได้ตอนนี้ ตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ยังเจ็ดวันอยู่เราไม่สามารถรับละครเรื่องอื่นได้
ถ้าปิดไปสักเรื่องแล้วก็น่าจะได้รู้ว่าสามารถรับเรื่องอื่นได้ไหมแล้วจะมีงานคู่กันอีกหรือเปล่า
เนี่ยก็พูดแบบนี้แฟนคลับอย่างเราเราก็จิ้นกันต่อใช่ไหมฟิล์ม